คุณผู้ชมข่าวเกี่ยวกับลิซ่านะเราอยู่ที่น้องลิซ่าแต่ว่ามันก็มีประเด็นดราม่าผุดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
อันนี้บอกเลยนะ เราขอออกตัวแทนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยอยู่เฉยๆ ย้ำนะ อยู่เฉยๆ พูดง่ายๆเลยอยู่เฉยๆก็โดนด่าแบบเนี้ย
ค่ะคุณผู้ชม จู่ๆชาวเน็ตค่ะไปโยงประเด็นเปรียบเทียบแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะเลย บอกว่าน้ำใจจากน้องลิซ่าผลักดันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ผ่าน เอ็ม วี ตัวเองบอกว่ารีบตามมานะพี่จะรออยู่ตรงนี้วาซานนะคะ
แล้วภาพที่เห็นค่ะก็เป็นภาพของน้องลิซ่าจาก เอ็ม วี เพลงล่าสุดนี่แหละ แล้วก็เอาไปเทียบกับภาพน้องเจนนี่แบบนี้ เออ
คือจริงภาพนี้ภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยมันมาจากเพจหนึ่ง
เขาก็เหมือนปั่นกระแสแล้วก็ทำให้น้องเจนนี่เนี่ยนะคะก็โดนโจมตี

ใช่ค่ะคือเรื่องนี้นะก็จะไม่ทนจริง
นี่ขนาดเธอเข้มแข็งแล้วนะก็ปล่อยผ่านทุกอย่างได้ดีแล้วนะ
แต่พอได้ดูคลิปนี้โอ้ตายคุณผู้ชมค่ะ
คนในคลิปนี้เขาพูดถึงนะพูดถึงเจนนี่ว่า
เป็นสัมภเวษีก็อยู่ในหลุมอย่าไปยุ่งกับผง
เขาอยู่สูงแล้วเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ศิลปินสองท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนาะ ใช่นะคะ
แล้วคอมเมนต์คนก็มารุมด่าค่ะใช้ถ้อยคำรุนแรง
คอมเมนต์เนี่ยลามปามถึงครอบครัวไปด้วย
ทั้งที่เธอก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยค่ะ
มันทำให้เธอกลับมาเสียใจเหมือนเดิมอีกแล้ว
แล้วก็กลับไปร้องไห้กับแม่อยู่ดี
บอกว่าประโยคเด็ดเป็นเด็กที่อะไรนะพี่ลี่
สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นเด็กขี้ร้องที่ฟ้องแม่
ดูเหมือนเข้มแข็งจริงทุกคนเราก็มีความอ่อนแออยู่ในใจกันทั้งนั้น
ก็เรื่องจริงอะฮะก็ซึ่งเธอค่ะก็ได้โพสต์ภาพวิดีโอคอลนะที่ไปร้องไห้กับคุณแม่ด้วย
อีกโพสต์หนึ่งค่ะก็ชี้แจงไว้ชัดเจนนะ
ว่าที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเลย
เพราะรู้ดีว่าตัวเองมันอยู่ในจุดตรงไหน
แล้วก็รูปชุดเขียวในภาพน่ะก็เป็นรูปที่แบบมันตั้งนานมาแล้ว
ไม่รู้ว่าคนไปโยงเรื่องนี้ต้องการอะไร
อยากให้ทุกคนเข้าใจเธอด้วยจริง
บางคนโพสต์ขึ้นมาเอาก็สักแต่ด่าแล้วคอมเมนต์นิดนึงแล้วกัน
คุณค่ะเดี๋ยวนี้เขาตามตัวเจอนะอย่าไป แต่ว่าเราอ่านตามเพจอะ
คอมเมนต์ก็ด่าน้องเจนี่รุนแรงอยู่เหมือนกันนะ
เข้าใจได้ถ้าน้องจะเสียใจกับเสียความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ ค่ะ